พูดถึงการเคาน์ดาวน์มีหลายคู่เหมือนกันนะ
ก็อยู่เมืองไทยบ้างไปอยู่ต่างประเทศบ้าง
แต่ว่าคู่นี้ค่ะหมากปรินคิมเบอรี่เขาขอเที่ยวเมืองไทยละกัน
พากันไปนู่นเลยค่ะคุณลำปางแอวเหนือกับเจ้านะคะ

ไม่ได้ไปธรรมดาคุณปิดแมสหน้ากาก
แต่ก่อนหน้านี้อันนี้ใครคะคุณอ้ำพัชราภาคุณผู้ชม

บ้านเดี๋ยวนี้วิถีซุปตาจะให้ดูซะหน่อยว่า
เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้กินหรูเที่ยวหรูอย่างเดียวนะคะ
อ้ำพัชรภาค่ะพางตัวใส่แมสสวมแว่นตาแล้วก็หมวกแก๊ป
เดินเที่ยวเล่นงานวัดแบบชิลๆนะคะ
ล่าสุดนะคะก็เป็นของคิมเบอร์รี่แล้วก็หมากปรินบ้างค่ะ

แถวนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ ทำไมอะ เพราะอะไรคะคุณ เขาไปเป็นคู่
แถวนี้นะโอ้ยเหงาเลยนะคะ
ซึ่งเป็นเทศกาลประจำปีของจังหวัดในบรรยากาศสไตล์งานวัดค่ะ
บอกเลยงานนี้ทั้งสองก็เลยจำเป็นที่ต้องมีการพลางตัวกันเล็กน้อยนะคะ
กลัวแฟนคลับแตกตื่นคว้าหมวกไหมพรมหน้ากากอนามัยมาปิดหน้าสักหน่อย
มีการยิงลูกลูกดอกลูกดอกด้วยมีการช้อนปลาอีกนะคะ
เฮฮาไปนะคะรับปีใหม่กันไปโอ้โหอันนี้บรรยากาศแล้วก็เอามาให้ดูกันนะคะ
คือบรรยากาศแบบนี้ดิฉันคุ้นชินเพราะว่าดิฉันเป็นคนต่างจังหวัด
เที่ยวงานวัดแบบนี้มีบ่อยแถวบ้านก็มี
แต่วิถีซุปตาอาจจะแบบว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาเที่ยวแบบนี้เท่าไหร่
ใช่ค่ะก็ดูเป็นภาพที่น่ารักแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ